มาดูคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีนะคะ
ประเด็นระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะคะ

วันนี้เนี่ยอาจารย์ปรเมฆรองอธิบดีอายการ

ว่าคดีทั้งหมดทั้งมวลนะตอนนี้ที่อยู่ในชั้นศาล

หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางศาลได้มีการจำหน่ายคดี

ที่ไปเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา
เป็นคดีแพ่งที่ครูปรีชา
หมวดจรูนในกรณีละเมิด
ก็คือหมวดจรูนเนี่ยเอาลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทไปขึ้นเงิน

แล้วดังนั้นก็มีคดีตามมาก็คือ

ก็เลยฟ้องกลับครูปรีชา
ครูปรีชาให้การอันเป็นเท็จ
ครูปรีชาก็ฟ้องกลับหมวดจรูนไปอีก

คือให้การอันเป็นเท็จก็คือไปเบิกความต่อสารแพ่งแบบ

ใช่ก็เลยเป็นสามคดีที่มันเกี่ยวเนื่องกัน

มีอีกคดีหนึ่งที่ครูปรีชาไปฟ้อง

หลังจากที่พนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้อง
หมวดจรูนแล้วก็ฟ้องครูปีชา

ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอายการ
สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด

เพราะว่านอกจากสารนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่สี่มิถุนายน
คดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนในข้อหายักยอกของตกหรือรับของโจร
แต่สารก็นัดไต่สวนมูลฟ้อง
คดีที่ทนายตั้มหรือทนายสิทธาและหมวดจรูนยื่นฟ้อง
คดีอาญาครูปรีชาเจ๊บ้าบินเจ๊พัด
เบิกความอันเป็นเท็จในการไต่สวนคำร้องฉุกเฉินขออายัดเงินรางวัล
สารนัดไต่สวนมูลฟ้อง สิบเอ็ด มิถุนายน
เนี่ยค่ะดังนั้นก็รอฟังสี่มิถุนายน

ทั้งสองคดีนี้ประเด็นก็คือ
ใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่

สารน่าจะประทับรับฟ้องคดีใดคดีหนึ่ง

ต้องรอฟังทั้งสองวัน สี่ มิถุนายน สิบเอ็ด มิถุนายน
คือถ้าสารประทับรับฟ้องคดีไหน
ถือว่าฝ่ายนั้นได้เปรียบคือคดีมีมูลนึกออกไหม
เพราะต้นเรื่องมาจากเรื่องเดียวกัน
ซึ่งมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่สารประทับรับฟ้องอย่าง
ใช่ดังนั้นถ้าสารประทับรับฟ้องเรื่องไหน
น่าจะไปน้ำหนักไปทิศทางแบบนั้น
ครับ นะคะฟังเสียงอาจารย์ประเมศดูค่ะ

คดีที่ครูปีชาฟ้องมีมูล
ก็เหมือนกับครูปีชาจะได้เปรียบ
อีกคดีหนึ่งที่คุณจรูนไปฟ้อง

งั้นมันจะขัดแย้งกัน มันต้องรับอย่างใดอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง
ตรงนี้หลายคนกำลังมองถ้าไต่สวนครูปรีชาไม่มีมูล
ก็ต้องให้คดีของคุณจรูนที่ฟ้องปีชามีมูล
ลักษณะมันต้องเป็นอย่างนี้มันจะมีมูลทั้งสองเรื่องเนี่ย
มันก็แสดงว่าปรีชาก็เป็นเจ้าของจรูนก็เป็นเจ้าของ
มันก็เกิดความขัดแย้งในตัวเอง หลายคนยังมองไม่ออกว่าศาลจะ
สารจะเอายังไงแต่บางคนก็เสนอว่าจริงแล้วก็ไต่สวนเรื่องแรก
ส่วนเรื่องแรกแล้วถ้าถ้ายังไงก็ไปไต่สวนเรื่องที่สอง
แล้วนัดฟังคำสั่งพร้อมกันอันที่หนึ่งนะ
ว่าฝ่ายใดมีมูลหรือฝ่ายใดไม่มีมูล
หรืออาจจะสารอาจจะใช้ทางออกโดยว่าให้มันมีมูลทั้งคู่
ให้มันมีมูลทั้งคู่แล้วรวมการพิจารณาเข้าด้วยกัน
ซึ่งยังไม่มีใครเคยทำมาก่อนแล้วในหลักกฎหมายเราก็ยังไม่เห็นช่องนะ
แต่ว่าในเมื่อคดีมันเป็นคดีประเด็นเดียวกันเนี่ย
ก็อาจจะอันนี้เป็นอำนาจศาลที่ศาลจะพิจารณาได้
เดาไม่ถูกจริงคือสารท่านต้องทำงานลำบากมากนะคะ
ในการไต่สวนแล้วเดาไม่ถูกว่าทิศทางจะเป็นยังไง
อาจารย์ประเมฆบอกอีกนะคะว่าหรือไม่อย่างนั้น
สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจต้องรอผลการพิจารณาคดีอาญาที่ปปชดำเนินการอยู่
เหมือนคดีแพ่งหรือว่ารอเพราะว่ามันเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกัน
ก็อาจจะต้องรอสารชำนาญการพิเศษที่จะตัดสินเรื่องการปราบปรามการทุจริต
กรณีที่อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีมีเอี่ยวด้วย
เพราะถือเป็นเรื่องเดิมพันธุ์ที่เหนือกว่าเงินรางวัลลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
คุณผู้ชมไม่งงใช่ไหมคะฟังเสียงอาจารย์ปรเมฆเพื่อความชัดเจนค่ะ
ชาแพ้ผู้บังคับการกาญจนบุรีก็แพ้ ผมบอกไงเดิมพันมันอยู่ตรงนั้น ที่มันเดินกันมาไม่ถอยกันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรง
น่าจะเร็วกว่าแล้วมันก็กลายเป็นสองสาร
ศาลปราบปรามทุจริตศาลพิเศษศาลชำนาญการพิเศษ
กับสาร กาญจนบุรี
ทีนี้ความสำคัญมันอยู่ที่สารชำนาญการพิเศษ
ที่เขาจะฟังเรื่องของการปรามทุจริต
มันอาจจะต้องมีคดีใดคดีหนึ่งต้องรอกัน
หรือไม่ก็ต้องรอกันทุกคดีแหละ
มันแยกไม่ได้หรอกครับมันแยกไม่ได้